ดาบตำรวจตีนโหดทำไมใช้คำว่าตีนโหดโหดจริงฮะ
ดาบตำรวจนะครับเกลียดตุ๊ดเกลียดตุ๊ด
แล้วก็เตะเสยสาวประเภทสองชุดเลยซุดไปไม่พอ
ปากฉีกหน้าแหกคางแตกเลือดซกตรงนั้นเลยครับ
ชมเหตุการณ์ด้วยตาท่านเอง
ขอแสดงความยินดีข่าวนี้พี่ดาบโดนตั้งกรรมการสอบแล้ว
ก็ เหมือนจะไม่ได้ไปต่อแล้วกับชีวิตราชการที่เหลืออยู่อันน้อยนิด
เตะยอดหน้าเสยแบบนั้นน่ะ โหดร้ายมาก

แต่เป็นเก้าพฤศจิกายนเวลาสิบเก้านาฬิกาประมาณนี้

หน้าร้านมินิมาตรแห่งหนึ่งที่ตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรีจังหวัดชนบุรี
คนที่โดนเตะหน้าหงายไปคือน้องมอสอายุสิบเจ็ดเอง
น้องมอสหรือพายุวัฒน์เป็นสาวประเภทสองแล้วเตะเขาทำไม
กูเกลียดตุ๊ดว่ะเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ?
ถือขวดเบียร์ที่เห็นครึ่งท่อนนี้ตำรวจจริงฮะ
สั่งให้น้องมอสนั่งก่อนด่าด่าแล้วก็บอกตัวเองว่าเกลียดตุ๊ดครับ
เสยหน้าเต็มแม้พี่ผู้ชายจะพยายามห้ามก็ไม่กล้าแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เขาไม่รู้ว่าพี่แกพกปืนหรือเปล่าพี่ดาบพกปืนหรือเปล่า
จนกระทั่งผู้หญิงอีกคนนึงที่มุมจอด้านซ้ายมันยืนด่า
ยืนด่าและทักท้วงทวงถามฮะเหตุการณ์นี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้น
น้องมอสก่อนไปที่น้องมอสกับคุณแม่เดินทางไปแจ้งความกับโรงพักแสนสุขที่จังหวัดชลบุรีเรียบร้อยแล้ว
น้องมอสบอกพี่หนูงงในดงตีนดาบ งงในดงตีนดาบเพราะอะไร
หนูก็ไม่รู้ว่าพี่เขาเตะหนูเพราะอะไรหนึ่งเป็นเพราะห่วงไหมห่วงห่วงหนูอะลูก
ไม่ใช่ไม่ได้ห่วงหนูแต่ห่วงพี่ที่คว่างน้ำใส่พี่ดาบอะเพราะอะไร
เพราะน้องมอสเป็นสาวประเภทสองน้องมอสเป็นตุ๊ด
แต่น้องเหมือนโดนไอ้พี่ดาบอะมันหึงว่าเป็นผู้ชายเป็นตุ๊ดเป็นผู้ชายแล้วไงวะ
คือเป็นผู้ชายไงแล้วไปอยู่ใกล้เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าคือคนที่พี่ด่ามาแอบชอบ
ดังนั้นพี่ดาบก็เลยหึงตุ๊ด เฮ้ยมันตักกะมันเพี้ยนมาก
อันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งคือหึงตุ๊ด
เรื่องสองคือเขาเกลียดตุ๊ดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
หนูไม่รู้จริงฟังจากน้องมอส
เขาอาจจะหึงห่วงอะไรกันหรือเปล่าเราไม่รู้นะ

เราไม่รู้เราไม่เกี่ยวข้องอะไรกัน
คือเรารู้จักกันแค่พี่น้อง

ก็คือเรารู้จักกันฐานะพี่น้องคือกินเที่ยวด้วยกัน
แล้วเขาก็พูดเขาพูดมาคำหนึ่งตอนนั้นเขาบอกหนูเป็นกระเทยปลอม
พอเราจะนั่งเก้าอี้เราจะนั่งเก้าอี้เขาบอกว่า

เราก็นั่งแบบว่านั่งแบบว่ายองอะ
เขาก็เตะเลยก็หงายท้องไปเลย

ไม่พูดเขาลงท้ายเขาบอกกูไม่ชอบกระเทย
อะไรเอียกกระเทยนะเขาไม่ชอบกระเทย
แต่พอเขาเตะหนูเสร็จเขาพูดข่มขู่ว่า

กูติดคุกก็ยังเป็นตำรวจต่อได้เลย

อืมยิ่งใหญ่มาก ในคลิปเนี่ยมีเสียงนะ
ถ้าท่านผอบตรอยากจะขยายผลข่าวนี้

แต่คนเฉลยว่าสาเหตุจริงที่น้องมอสโดนเตะเสยหน้า
พี่จ๋าเจ๊จ๋าหรือคุณยุวรัฐศรียา

แต่เจ๊จ๋ายืนยันว่าเจ๊จ๋าไม่ได้มีความสัมพันธ์

นายนี้แต่ประการใดแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เข้าใจว่าพี่ดาบจะหึงหึงน้องมอส
เหมือนน้องมอสมาใกล้ชิดเจ๊จ๋ามากเกินไป

ยศดาบตำรวจเป็นดาบตำรวจสะสิ
แกเป็นพนักงานอยู่ห้องวิทยุสื่อสาร
และโดนย้ายไปศาลและโดนย้ายกลับมา

แต่อธิบายเส้นทางของพี่ดาบแบบนี้
และเบื้องต้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ตั้งกรรมการสอบแล้วหากผิดจริง

หากผิดจริงจะไม่มีการปกป้อง

ค่ะเดี๋ยวรอดู
แหมโหดเหลือเกินนะเขาเป็นใครเขา

เตะเสยหน้าเขาไปเลย ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะไปทำร้ายร่างกาย